ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตนว่าเป็นฤษี

ต้องอะไรนะเอาหนังเสือลายเสือมาห่มใช่ไหม
ก็เป็นเครื่องแต่งกายไว้หนวดไว้เคราแต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นพระไม่ได้ถือศิลป์อะไรแบบนั้นนะฮะก็เป็น ฤาษีนะครับ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับหญิงสาวคนนี้บอกว่า คนที่อ้างตัวเป็นฤษีคนนี้เนี่ย ลักษณะมันแบบมันแปลกอะ

มันเหมือนมีการคุกคามทางเพศด้วย

คือเป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊ก

แล้วก็แชทมาขอพูดคุยมาคุยไปคุยมาทักเลยว่าเธอดวงไม่ดี

อ่า อย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าเธอเนี่ยเคยเป็นเมีย ใน ชาติที่แล้วของฤาษีด้วยนะ ฮะ

สุดท้ายเนี่ยให้เปิดกล้องวีดีโอคอลคุยกัน
ข้างบนนั้นคือภาพของหญิงสาวผู้เสียหายนะ

บอกจะทำพิธีให้ นะทำพิธี สะเดาะเคราะห์เสริมดวง นี่นะฮะ เธอก็บันทึกเอาไว้นะครับ นี่เป็นหลักฐานที่บันทึกเอาไว้นะครับ คือคุยไปคุยมาเนี่ยไปโชว์อวัยวะเพศให้เขาดู
ใช้มือจับอวัยวเพศตัวเองโชว์ให้เขาดูแล้วบอกเป็นการสะดอกเคราะห์แบบเร่งด่วน

เร่งด่วนเห็นไหม คือไม่ต้องมาหารือสีที่สำนัก

อยากรู้ว่ามันยังไงทำไมมันต้องไปสะดอกตรงนั้นอย่างเดียวเลยเหรอพี่อุ๋ย

เออเธอบอกเธอรีบวางสายทิ้งไปเลยนะวันนั้นอะ

แต่ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าเออคนคนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่

เพราะว่าเขายังไม่จบเขายังพยายามแชทมาหามาพูดมาคุยด้วย
แล้วตอนที่ติดต่อมาหาหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยคือพยายามจะบอกให้ให้เขาไปหาที่สำนัก

เพื่อไปทำพิธีสะดอกเคราะห์นะฮะอย่างแชทเมื่อยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวเป็นฤษีเนี่ยทักไปหาหญิงสาวผู้เสียหาย
ถามนะบอกร้อนไหมครับ
จากนั้นก็มีการพูดคุยตามปกติ
คือผู้เสียหายเธอบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเธอก็ดวงไม่ค่อยดี

เธอก็เลยบอกว่าเออดูดวงให้หน่อยค่ะแล้วก็มีการถามวันเดือนปีเกิดกัน
แล้วฤษีคนนี้เนี่ยเขาก็ พยายามที่จะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อนะ
เขาก็ส่งพวกภาพเครื่องรางของขลังที่เขามีไพ่ยันที่เขามี
ส่งไปให้ดูผ้ายันก็จะเป็นลักษณะผู้ชายผู้หญิงอยู่ตรงกลาง
แล้วก็มีพวกไอ้งั่งอะไรวางอยู่บนลำตัวก็มี
รวมทั้งมีภาพที่ฤษีคนนี้ เคยถ่ายภาพคู่กับดารานางแบบเซ็กซี่คนหนึ่ง
โอเค อ่าเนี่ยส่งมาเยอะไปหมดอะเห็นไหม อ๋อส่งมาเรียกความน่าเชื่อถืออย่างงี้ อ่านี่
นี่นะครับ แต่เราสอบถามไปยังดารานางแบบสาวท่านนี้แล้วนะ
เขาว่าไงคะ เขาบอกเขามาขอถ่ายรูปด้วย
ฟิลเหมือนแฟนคลับอย่างนี้ใช่ไหม ก็เจอเขามาขอถ่ายรูปด้วยก็ถ่ายรูปด้วย
เขาก็เอาไปเนี่ยฮะไปกล่าวอ้างกับคนอื่นว่าโอ้ยเขาลูกศิษย์เยอะนะฮะ

จากนั้นเนี่ยแชทต่างเนี่ยมันมันลุกลามบานปลายนะฮะ
ส่งข้อความมาเรื่อยเนี่ยพยายามจะให้หญิงสาวผู้เสียหายเนี่ย
ไปหาเพื่อทำพิธีสะดอกเคราะห์เนี่ย แต่บอกมันต้องทำพิธีถึงขั้นที่จะต้องเอาไอ้งั่ง ค่ะ
คือเอาอวัยวะเพศของตัวฤษีเนี่ยเข้าไปที่ในอวัยวะเพศของทางฝ่ายหญิงเขา

คือถามเนี่ยถามหลายอย่างคือ ถามในเชิงที่ว่าถึงขั้นถามที่ว่าจะต้องให้เตรียมถุงยางอนามัยไหมก็ เดี๋ยวนะ
อย่างนี้ก็ถามอะ เขาก็เลยบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยจะทำพิธีอะไร นัดให้ไปเจอที่ไหน
บอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาหาก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปทำพิธีในรีสอร์ท

ขอโทษนะคะเดี๋ยวก่อนอันนี้ถ้าถ้าเอาจากอ่านไม่ไม่อ่านอ่านไม่ได้นะคุณผู้ชมอ่านจากหน้าจอเอานะคะ
ใครไม่เห็นเดินมาดูที่หน้าจอนะคือถ้าดูจากข้อความฝั่งซ้ายที่ฤษีพูดเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องการสะดอกเคราะห์แล้วนะนี่มันคือขอมีอะไรด้วยแล้วนะพี่อุ๋ย
ฝั่งขวามือหญิงสาวคนนี้ที่เธอคุยด้วยไม่ใช่ว่าเธอเธอจะไปหานะฮะ

พยายามคุยด้วยเพื่อดูซิว่าเอ๊ะ คนนี้เขาจะเอายังไง
สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมถึงขั้นเนี่ยถามถ่ายแบบนี้เลยอะ
ถุงหรือไม่บอกคุณพ่อด้วยนะ
โอ้ยตายแล้ว เธอก็เลยออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของฤาษีคนนี้
คุณนิเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ คุณนิต้องการแฉผู้ชายคนนี้
เพราะมาแอบอ้างเป็นรือสีอืมอ่า
ฤษีที่เขาบำเพ็ญตนช่วยเหลือคนก็มี
แต่คนนี้อ้างตัวเป็นฤษี จะคอยสะดอกเคราะห์ให้กับหญิงสาว
แล้วเธอมาเจออย่างนี้เธอบอกสะดอกเคราะห์อะไร
สะดอกเคราะห์แบบเร่งด่วนด้วยการวีดีโอคอร์
อันนี้ลักษณะเหมือนสร้างเคราะห์เพิ่มมากกว่านะคะ
แล้วพอตัดสายทิ้งไปบอกไม่เป็นไรงั้นมาหาถึงที่ก็ได้
แต่ว่ากว่าจะมาเนี่ยโอ้โห
บอกต้องทำแบบนั้นแบบนี้ ตายแล้ว
เธอรู้จักฤษีคนนี้เนื่องจากเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊ก
เธอบอกก็ไม่รู้แหละอยู่ดีเนี่ยมันเพื่อนในเฟซบุ๊ก
แล้วเขาก็ทักมาหาพอรู้ว่าเขาเป็นฤษีช่วงนั้น
เธอบอกเธอปัญหาเยอะนะมีแต่คนมาโกงเธอ
ร้อนใจว่าจะได้เงินคืนไหมเห็นว่าเป็นฤษี
ก็เลยอยากให้เขาดูดวงให้ก็แอดไลน์กัน
ให้เบอร์โทรกันแล้วก็โทรคุยกัน
คำแรก ที่ที่โทรคุยกันเลยนะฤษีคนนี้ ยังไม่ทันคุยอะไรกันมากเลยนะฮะ
คุณรัชพรนะ ได้วันเดือนปีเกิดอะไรไปแล้วเนี่ยนะ
เพื่อจะดูดวงเนี่ยพอโทรไปคุยเขาบอก
ตัวของเธอเนี่ยเป็นอดีตเมียของเขาเมื่อชาติก่อน
แล้วกลับชาติมาเกิด แล้วเธอก็เป็นสนมของพ่อปู่ฤษีด้วยนะ
แต่ห้ามไปบอกให้ใครรู้นะ เรื่องนี้เป็นความลับ ทำไมล่ะ
ในชั้นที่มนุษย์โลกเนี่ยรู้ไม่ได้ แล้วเธอก็เป็นเชื้อสายของพญานาคด้วย อ้าวรับแล้วมาบอกเขาทำไมอะ อ้าว

เป็นหลายอย่างมากด้วยความอยากรู้ว่าไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ย
เขาจะหลอกหรือว่ามันน่าเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน
เธอบอกเธอก็เลยลองคุยต่อ ค่ะ จนมาถึงยี่สิบเก้ามีนาคม
ฤษีเนี่ย โทรมาหาตอนเที่ยงคืนห้าสิบแปดนาที โทรมาทางไลน์นะ อืม
แล้วบอกให้เธอเนี่ยเปิดกล้องวีดีโอคุยกันดีกว่า

เธอก็อยากรู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนยังไง

คุยอยู่ทั้งหมดสี่สิบสามนาทีนะ
คุณอดทนเก่งเหมือนกันนะคุณนิเนี่ย
ตอนแรกสุดเนี่ยฤษีคนนี้บอกให้เธอ
นอนราบกับพื้นแล้วหลับตาลงค่ะ
เอากล้องวีดีโอคอร์เนี่ยถ่ายไว้ที่ใบหน้า

อ่า เธอก็ทำตาม นะ

ฤษีคนนี้บอกอ่าให้ใช้กล้องหลังก็แล้วกัน

เห็นตัวผู้เสียหายเหมือนกับเราเซลฟี่อะหรือกล้อง

ถ้ากล้องหลังเนี่ยผู้เสียหายจะไม่เห็นหน้าจอ
ทีนี้ไอ้ตรงกล้องหลังนี่แหละ

เขาบอกให้หันกล้องเนี่ยลงไปด้านล่าง

มันก็เหมือนกับค่อยเห็นสัดส่วนร่างกายของเธอ

เธอก็เลยถามกลับไปว่าใช้กล้องหลังทำไม
ก็เมื่อกี้ยังให้ใช้กล้องหน้าแล้วเห็นใบหน้าแล้วหลับตา
ตอนนี้ให้ใช้กล้องหลังแล้วก็ให้ให้ถ่ายภาพเนี่ยแพนกล้อง

ฤษีคนนี้ที่เนี่ยฮะเซลฟี่หน้าตัวเองอยู่ตลอดเนี่ย

บอกอ๋อเนี่ยกำลังเปิดขุมทรัพย์ให้อยู่

แล้วอยู่ดีฤษีก็เปิดขุมทรัพย์ของตัวเองให้ให้เธอดู

ก็ต้องเซ็นเซอร์ค่ะเป็นขุมทรัพย์ที่ออกอากาศไม่ได้นะคุณผู้ชม
บอกทีแรกก็นึกว่าทองแท่ง

แล้วที่สำคัญก็คือฤษีคนนี้เนี่ย

เธอตกใจมากวางสายทิ้งเลย

จริงน่าให้คุณพ่อเป็นคนคุยเนอะแล้วสะดอกคอ
ดูซิว่าอยากรู้ว่าจะสะดอกเคาะให้คุณพ่อยังไง

อย่างนี้มันก็ต้องแฉจริงอะเนาะ
คือทางคอนี่คือทำให้พิธีเบื้องต้น

ต้องไปตำหนักเขาแล้วก็รีสอร์ทค่ะ ค่ะ อืม

ดารานักร้องเน็ตไอดอลพิตตี้ก็มาทำกับเขาทุกคน

มีค่ะแต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยเขาจะคิดค่าใช้จ่าย
คนละห้าพันบาทขึ้นไปแล้วแต่กรรมน้อยกรรมเยอะ

เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเมียเขาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ถ้ายอมเป็นเมียเขาดังสนมเขา

ก็คือจะพาไปเปิดรีสอร์ทเพื่อทำพิธีกรรม

บอกว่าเข้าไปต้องไปเปื้องผ้าอาบน้ำมนต์
บทสวดของเขาแล้วก็กับเขา
เพื่อให้ออกมาแล้วไปเลี้ยงไอ้งั่งตาแดงเขาอะค่ะ

จอมหลอกลวงแล้วค่ะบ้าเหินกามโรคจิตแล้วประมาณนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมเธอบอกเธอไม่ได้ตกเป็นเหยื่อนะ

ขนาดจะจะสะดอกเคราะห์เร่งด่วนเนี่ย

ทีนี้ฤษีคนนี้ไปอ้างว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะใช่ไหม

บอกมีนางแบบมีเน็ตไอดอลท่านผู้ชมครับนี่ฮะ

ภาพนี้คุณเอมมี่คุณเอมมี่แม็กซิม

เราก็ไปถามมานะฮะไปหาคุณเอมมี่มา
คุณเอมมี่บอกว่าภาพที่ถ่ายคู่กับฤษีคนนี้เนี่ย

ทีนี้เธอบอกขอย้อนไปหน่อยนะ
รูปนี้เนี่ยมันถูกถ่ายตั้งแต่ห้าหกปีก่อน

ตอนนั้นคุณเอมมี่เธอยังศรัทธาเรื่องของพ่อปู่ฤษีอยู่

ถึงขั้นมีอยู่ช่วงนึงเธอเคยแต่งกายเป็นรือสีก็มี

คุณเอมี่เคยไปงานไหว้ครูของฤษีตนหนึ่งที่จังหวัดสะแก้ว

ตอนนั้นเธอเคยเนี่ยฮะแต่งกายเป็นฤษีแบบนี้ก็มี
แล้วนั่นแหละตอนที่ไปที่สะแก้วอะ
มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน

เธอไม่เคยไปเข้าพิธีอะไรแบบที่เนี่ยฤษีคนนี้บอกว่าเนี่ย
มีนางแบบมีเน็ตไอดอลอะไรเคยมาให้ทำพิธีให้เนี่ย
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับคนนี้เลย

เพราะเอาภาพถ่ายเธอที่ถ่ายคู่กับเธอเนี่ย

มาขอถ่ายรูปก็ต้องพูดแค่ว่ามาขอถ่ายรูป
ไม่ใช่มาพูดว่าเอมมี่เป็นลูกศิษย์แล้วก็
การที่เอารูปเอมมี่ไปล่อลวงผู้หญิงออกมา
เพื่อที่จะมาทำอนาจารย์มันแย่มาก
มันแย่มากซึ่งข่าวมันแรงสำหรับเอมมี่เกินไป
คือมันชีวิตคนมันเป็นชีวิตผู้หญิง
คุณไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะ
คือจริงแล้วกับที่อาจารย์คนนี้ทำคือเฮียมาก

แล้วยิ่งเอาไปแอบอ้างก็คือสุดมาก
ทุกอย่างมันกำลังดีสำหรับเอมมี่ไปหมด
แต่อยู่ดีพอมาเจอข่าวนี้แล้วมันแบบพังหมดเลยอะมัน
นี่เห็นไหมเธอบอกเดี๋ยวเธอจะจัดการนะฮะ
บอกพฤติกรรมแบบนี้นี่ไม่ไหวจริงนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราเจอกับผู้เสียหายผู้หญิงอีกคนนึง
คนนี้เนี่ยถึงขั้นมีเรื่องฟ้องร้องฤษีคนนั้นไปแล้วนะฮะ
นี่ครับวันนี้คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วยผู้หญิงคนนี้อยู่อุดรธานีนะครับ
สมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันนะอายุสี่สิบห้าปี
คุณเอบอกว่าเธอมีเรื่องฟ้องร้องกับฤษีคนนั้นแล้วที่ตกเป็นข่าวนี่แหละนะ
โดยเล่าว่าเธอเนี่ยรู้จักกับอาจารย์คนนึงแล้วเขาพาเธอไปแนะนำให้กับฤษีคนนี้
ซึ่งตอนนั้นฤษีคนนี้เนี่ยอยู่กับภรรยา ฤษีเขาจะมีมีเมียได้มีภรรยาอะไรได้ ค่ะ
เขาก็เรียกภรรยาเข้ามาเหสีนะครับเธอก็เชื่อถึงขั้นให้เขาเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเธอนะ
เพราะตอนนั้นเธอมีเรื่องคดีความเยอะนะครับ
ตอนที่อยากให้เขามาช่วยเรื่องคดีแล้วให้เขากับมเหสีของเขาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของเธอเนี่ย
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะเธอมีลูกสาวอายุสิบสามปี
ฤษีคนนี้เนี่ยมาพูดทีเล่นทีจริงบอกแม่อยากจะลงหน้าหน้าท้องให้กับลูกสาวของเธอเหลือเกิน
จะช่วยเสริมดวงบารมีอำนาจวาสนาให้ แล้วอ้างเหมือนกันเลย ว่า
บอกลูกสาวของเธอเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยเป็นสนมของเขามาก่อน
มีเชื้อสายพญานาค มาถึงชาตินี้แล้วเนี่ย
ยังไงซะเมื่อเคยเป็นสนมมาแล้วในชาติที่แล้วนะอรัชพร
ยังไงคะ ชาตินี้มันก็ต้องเป็นอีก
เอาโทษนะคะยึดติดกับอดีตเหรอคะ
คุณพี่เขาเลยบอกไม่ไหวแล้วมันเริ่มทำแม่งทำแม่ง
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวณขณะนี้เธอบอก
เธอดีใจมากที่คนที่มีคนออกมาแฉฤษีคนนี้สักทีนึงนะฮะ
ไม่รู้จักกับคนผู้เสียหายคนนั้นนะผู้หญิงคนนี้นะที่เป็นข่าวนะขณะนี้
แต่ตัวเธอเนี่ยเคยเจอมาแล้วมีเรื่องฟ้องร้องกันด้วย ลูกพี่เป็นสนมเขา ตั้งแต่ อดีต ชาติ เขาก็เลยอยากได้ อ๋อ เป็นสาวพญานาค สนมของเขาอดีต ชาติค่ะ เป็นสาย พญานาคอะไรเขาก็ พูดไปนะแต่ข้าล่าเห็นเขาสักลายข้าล่าก็กลัวแล้วค่ะ กลัวทั้งคู่ ทั้งพ่อค่ะ ไม่ไม่ขอลง ครับ แล้ว แล้วเขาบอกว่าขอไปเป็น ลูกเขาเหรอ
คิดรู้หรือว่าต้องเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะถ้าลงน้ำก็ต้องไปลงรีสอร์ทอยู่แล้วมันจะลงที่นี่ไม่ได้
เขาก็ต้องไปต้องนัดรีสอร์ทอยู่แล้วตามปกติที่เขาคุยกับผู้หญิงอื่นอื่น

เราก็อยากจะเจอเหมือนกันนะฤษีคนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราก็ทราบว่าอาสมของเขาอยู่ที่อุดรธานีอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ
นี่ก็เลยไปหาเลยนะฮะเจอจริงนะฮะ

ตกใจนึกว่าเจอไอ้งั่งมีไอ้งั่งอยู่ด้วยไหม

เราก็ถามว่าใช่ไหมพี่เออ ไม่ใช่ใช่ไหมฤาษีเออ

เขาบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย ที่บอกว่าเขาไปทำแบบนั้นแบบนี้ตามคลิปเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกจัดฉาก

เป็นคนในคลิปจริงแต่เขาถูกจัดฉาก
คือหมายถึงถูกบังคับให้เปิดขุมทรัพย์ให้ดูอะไรอย่างนี้เหรอ?
เขาอ้างว่าเขาถูกจัดฉากนะโดยมีผู้เสียหายเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาหลอกล่อ
เพื่อให้เขาเนี่ยออกไปที่รีสอร์ทแล้วจะพาตำรวจมาจับ
ตอนที่กำลังคุยไลน์กันอยู่อะค่ะอ่า

แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาดนจิตดนใจ
ไม่ให้เขาออกไปหาผู้หญิงคนนั้นเหตุการณ์เลยไม่ได้เป็นไปตามแผน
แล้วแชทไลน์นี่จัดฉากด้วยไหมอะ
ก็นี่แหละเขาบอกถูกจัดฉากแชทไลน์
คือยังไงอยากรู้ว่าใครบังคับให้เขาโชว์ของลับอะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ใช่ไหมฝั่งเขาก็ถามตลอดเลยนะ

ถุงไหมอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เห็นไหม ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขายอมรับว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้จริงนะครับ
เป็นการคุยผ่านแชท เขาไม่ได้ทักไปก่อน
ผู้หญิงคนนี้โทรมาบอกให้เขาเอารถไปรับ เพื่อให้พาไปทำพิธีที่รีสอร์ท
แต่ตัวเขาไม่มีรถแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องไม่สมควรด้วยก็เลยบอกว่าให้มาหาที่อาสมแทน
พอมาถึงก็ทำพิธีให้ โดยมีแม่ของผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
ระหว่างทำพิธีหญิงสาวคนนี้บอกหิวข้าว ขอให้พาไปกินข้าวหน่อย
แต่ไปกันสองคนก็พอแล้วค่อยกลับมาทำพิธี แล้วก็บอกว่าโอ้โหที่อาสมเนี่ยมันร้อนเหลือเกิน ค่ะ
ทำพิธีที่รีสอร์ทได้ไหมแต่แม่เขาเนี่ยเอาแม่ของฤษีอยู่นะ
ไม่ใช่แม่ของฝ่ายหญิง ขอโทษ แม่แม่ ของฤาษีเนี่ยอยู่ด้วยแต่แม่ของฤาษีพอได้ยินแบบนี้เนี่ย อ๋อแม่ของฤาษี เนาะ
บอกไม่ให้ไป หญิงสาวคนนี้อยู่ดีๆทำพิธีที่อาสมบอกจะให้พาไปที่รีสอร์ท
แม่ฤษีก็เลยห้ามไว้ ไม่ให้ไป ส่วนเรื่องแชทต่างๆเขาไม่ยืนยันว่าเป็นตัวเขาหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้มันปลอมแชทกันได้ แต่ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะที่จะตรวจสอบ
แล้วคลิปอะ เออใช่ไอ้เรื่องแชทเรื่องอะไรปลอมได้จริงอยากรู้คลิปมากกว่าว่า
อันนั้นปลอมด้วยไหม คลิปมันก็ตัดต่อกันได้อรัชพร อ๋อเหรอเป็นการตัดต่อเหรอ
คุยกันจริงแต่คุยเรื่องทั่วไป คุยแบบ ส่วนตัว นะ คุยแบบธรรมดา เอออ๋ออ๋ อ
แล้วไอ้เรื่องที่แบบเนี่ยเขาไปเอา โชว์ของลับอะไรของเขาเนี่ย โชว์ของลับ
อันนี้ไม่ใช่เลยไม่จริงเลย ตัดต่อ มันเห็นแค่ช่วงล่าง ตัดต่อเหรอ
มันก็เลยบอกไม่ได้ใช่ไหมว่ามันคือของใครอย่างนี้เนอะ
แล้วบอกนี่เคย มาทำ พิธี นี่ลูกศิษย์ดาราเห็นไหม มี ลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมไหนขอ
แล้วไปเอ่ยชื่อเขาด้วยอะ เห็นไหมฮะ แล้วส่งไปให้คนอื่นเขาดู
เขาจะเรียก อ๋อนี่นี่เขียนชื่อคุณเอมมี่เลยนะเนี่ยลูกศิษย์ดาราเอมมี่แม็กซิม
เขียนชื่อเลยนะฮะ ซึ่งนี่แล้วไปบอก ของของ ดาราของคุณพ่อครับลูก ของคุณพ่อครับลูก
เขาจะเรียกตัวเองว่าคุณพ่อ เรียกอีกฝั่งว่าลูก ใช่แล้วก็ อีกฝั่งว่า
ก็ฤษีคนนี้ก็บอกกับเรานะครับบอกว่าเคยเจอแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ก็ยอมรับว่าไม่ได้สนิทสนมอะไรกัน ไม่เคยทำพิธีอะไรกัน
เรื่องที่มีคนอ้างว่าตัวเขาจะเอาผู้หญิงไปทำพิธีลงนะหน้าท้องที่รีสอร์ท
ยืนยันว่าไม่จริงนะครับเพราะไม่ว่าจะทำพิธีให้ใครเนี่ย
เขาจะทำที่อาสมของเขาเท่านั้น แล้วไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวใครด้วย

วกเจ้ากำลังเฮ็ดผิด เพราะว่าพวกเจ้าเอาข่อยไปบ่ได้
ถ้าคอยไปได้คอยผิดแท้ แต่ว่าพวกเจ้าเอาคอยไปบ่ได้
พวกเจ้ายุติซะ เดี๋ยวเลี้ยงมันสิไปคักกว่านั้น
แอบงงนิดนึงผู้สื่อข่าวถามว่าเออแล้วในรูปตกลงนี่ใช่ไหม
เขาบอกว่าเรื่องหน้าเนี่ยใครก็เอารูปไปได้เนอ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ยืนยันไม่แต่คนถ่ายต้องจำได้สิว่าเราเคยถ่ายรูปนั้นไหม
หรือว่าเราได้พูดจาหรือเป็นคนในคลิปนั้นไหม
มันต้องจำได้หรือเปล่าพี่อุ๋ย ก็เอางี้ฤาษีฤาษีวันนี้เนี่ย
เขาเลยบอกกับคุณบอมอภิวัตบอกไม่เชื่อใช่ไหมอรัช
อ่าค่ะอ่าตรงนี้เนี่ยถ้าคลิปเนี้ยเขาบอกเขาคุยทั่วไปค่ะแต่แบบที่ว่าโอ้โห
ไปเห็นของสงวนของลับเอามาโชว์มาทำอะไรเนี่ยอันนี้ตัดต่อ อ่า
แชทไลน์ก็ตัดต่อ อ่า แชทไลน์ใครก็ตัดต่อได้สมัยนี้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาเลยไปสพนสูงไปโรงพักเลย
ไปแจ้งความเหรอ ไปลงบันทึกประจำวันเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ก่อน
นี่เห็นไหมนี่มาแล้วฤษีเห็นไหม อ่า บอกเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ถูกจัดฉากใส่ร้าย แล้วเดี๋ยวจะขอรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งความกลับ
คนที่ออกมาทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียเสียหายด้วย นี่ เอออะ
แต่อีกฝั่งนึงเขาบอกโอ้โหเขาเจออย่างนี้ไม่ไหวเขาก็เลยต้องออกมาเปิดเผยพฤติกรรม
อะก็ในเมื่อสองฝั่งก็คือมีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเองแหละเนาะ
ว่าจริงไม่จริงยังไงแบบไหนเขาก็มีวิธีนะคะ